แก๊งโจโชศักดากันหน่อยจะบอกว่าอะไร
จะชวนคุณผู้ชมไปสมุทรปราการไปงานสงกราน
แต่บอกเลยว่าตั้งกาดเอาไว้ดีนะ
ระวังกันให้ดีเพราะที่นี้เขามีปืนค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ปืนธรรมดาด้วยยิงกันโอ้ยอีลุงตุงนังเลย
รวมไปถึงมีมีดด้วยฟันกันเละงานนี้
คนไม่เกี่ยวข้องเดือดร้อนโดนลูกหลงค่ะ

คงบอกว่านี่สองสี่เก้าเก้าอันทภาณคลองเมือง
ไม่ใช่นะนี่โอ้โหที่นี่สมุทรปราการพระประแดง
คุณผู้ชมค่ะวัยรุ่นเพียบเลยค่ะ
นี่คือกล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังหนึ่ง
ในซอยวัดสวนส้มตำบลสำโรงใต้ค่ะ
บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้สองทุ่มเองสิบสามเมษายนที่ผ่านมานี่นะ
กลุ่มวัยรุ่นชายไม่ต่ำกว่าสิบคน
คุณผู้ชมขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามคู่อริ
แล้วก็ยิงปืนหนึ่งนัดหลังจากนั้นโอ้โหวิ่งกันอุตลุดเลย
หลังจากเกิดเหตุถามว่าโดนใคร
โดนใครบ้างไอ้ลูกกระสงลูกกระสุนที่ยิงยิงกันมาเนี่ยนะ
ถาปกรณ์อายุสามสิบสี่ปีค่ะเป็นชาวบ้านแถวนั้นแหละ

เขาถูกยิงเข้าที่น่องข้างขวาบาดเจ็บค่ะ

ทีมข่าวลงไปพื้นที่สอบถามชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลบอกว่า
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มันขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา

มาเป็นสิบคันแล้วก็บิดเร่งเครื่องส่งเสียงด่าทอโวยวาย
แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมันก็ชักมีดขึ้นมาแล้วก็มีปืนด้วยค่ะ
ออกมาวิ่งไล่ทำร้ายไล่ยิงคู่อริกันกลางซอยเลย

ตัวสั่งการเนี่ยไอ้ตัวต้นเรื่องเนี่ยหัวหน้าทีมมันอยู่ด้านหลังคุณผู้ชม
มันสั่งการมานะแล้วมันก็สั่งแบบน้องในทีมอะ

หวังจะทะลุออกไปด้านหลังของหมู่บ้านเพื่อหลบหนี
เด็กในร้านรวมไปถึงชาวบ้านแตกกระเจิงค่ะ
เด็กเขายังเล่นสงกรานกันอยู่นะคุณผู้ชม
แล้วในถาปกรณ์เนี่ยชาวบ้านที่ถูกลุกหลงบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเล่นน้ำอยู่หน้าบ้าน
ยังโชคยังดีที่ว่าตอนนั้นเด็กทยอยเข้าบ้านกันแล้ว
แต่ก่อนหน้านี้เด็กเต็มซอยเลยคุณผู้ชม
ตอนนั้นเหลือผู้ใหญ่ประมาณห้าหกคน
ระหว่างที่เขากำลังเก็บร้านขายดินสอพองค่ะ
ไล่ตีกันมาจากไหนก็ไม่รู้
แล้วหลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
ตอนแรกเขาบอกเขาไม่รู้ว่าตัวเองโดนยิงด้วยซ้ำ
มารู้ตัวอีกทีนั่งในบ้านเอ้าเลือดอาบเต็มขาคุณผู้ชมนะ
ชาวบ้านพาส่งโรงพยาบาลกันแบบทุลักทุเลเหมือนกัน
ทางด้านผู้กำกับการสพสำรงใต้บอกว่าตอนนี้
ทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะคะชื่อว่านายอัครพล
มีพฤติกรรมก้าวร้าวเป็นฟิลแบบเจ้าถิ่น
มีเรื่องอยู่บ่อยครั้งเลยนะใช้ปืน
ข่มขู่คู่กรณีเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
พฤติกรรมเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะชุดสืบสวน
ลงพื้นที่จับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะแล้วก็ยึดปืนเป็น

แล้วก็จะเร่งขยายผลตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสองฝ่ายนะ
เนื่องจากว่าสองฝ่ายเนี่ยวัยรุ่นสิบกว่าคนนี้นะ

เดือดร้อนคนอื่นที่เขาไม่รู้เรื่องต้องมาบาดเจ็บแบบนี้อีก